ถ้าพูดถึงจังหวัดสุราธานีหลายคนคงจะนึกถึงการท่องเที่ยวทางทะเล
แต่ว่าวันนี้จะพาไปบุกป่าขึ้นเขาไปตามหาบัวผุดกัน

แล้วก็เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของ สุราษฎร์ธานีเขาด้วยเหมือน กันนะคะ อืมอ้อ
และที่สำคัญก็จะพาไปเลี้ยงช้างแบบใกล้ชิดธรรมชาติด้วยนะคะ

ตามคุณกมลวรรณการีพัฒน์ไปชมกันค่ะ

ก่อนอื่นต้องแวะสักการะเจดีลอยฟ้า
บรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุ

ไลท์ของที่นี่คือการไต่บันได
ขึ้นเขาสูงชัน สองร้อยยี่สิบเจ็ด ขั้น
เพื่อมาพบกับความงดงามของเจดี

ก่อสร้างด้วยศิลาแรงจากเมืองกำแพงเพชร
ตั้งตรงานอยู่บนยอดเขาหินปูน

จะเห็นเจดีร้อยยอดพระธาตุพันองค์ค่ะ

ตามหาอันซีนเมืองสุราธานี

ดอกไม้ลึกลับแห่งอุทยานแห่งชาติเขาศกค่ะ

แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์หลัง
เดินเข้าไปในป่าลึกเกือบสองชั่วโมง

เหน็ดเหนื่อยหายไปในทันทีค่ะ
เพราะกำลังตื่นตากับบัวผุดที่อยู่ตรงหน้า

จะบานเพียงหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะคะ
จะบานในช่วงเดือนพฤศจิกายน
ถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี
ขอแปลงร่างสวมบทเป็นควานช้างกันต่อ
พื้นที่กว่า หกสิบ ไร่อยู่ติดขุนเขา
เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นี้
คือบ้านหลังใหญ่ของช้างสิบสองเชือก

เรียนรู้ธรรมชาติของช้างค่ะ

คงไว้ซึ่งธรรมชาติให้ช้างได้อยู่นะคะ
แล้วก็เราก็มีการปลูกอาหารช้างเพิ่มขึ้นด้วย

สำหรับกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวจะได้ทำร่วมกับช้าง

ลงบ่ออาบน้ำคลายร้อนจากนั้น
ขึ้นมาถูๆขัดๆล้างตัวให้สะอาด

กล้วยน้ำว้าสับปะรดย่าเนเปีย
และอาหารเสริมช่วยให้ถ่ายสะดวก

ห่อด้วยใบตองแบบนี้ค่ะ

แต่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์กันสักหน่อยค่ะ

รายล้อมไปด้วยป่าเขาลำเนาไพร

ค่ำคืนนี้นะคะ เราจะพักกันในเต็นท์
ที่ตั้งอยู่ใจกลางขุนเขา

น่าพักขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามขึ้นไปดูเลยค่ะ

ว้าว สวยมากค่ะ นอนเต็นท์หรูรัดสะดวกสบายคล้ายกับโรงแรม ห้า ดาว
แถมใกล้ชิดธรรมชาติอย่างกลมกลืนสุดๆ
คืนนี้นอนหลับฝันดีรอตื่นไปชมสายหมอกยามเช้า
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน